ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะสำหรับพื้นที่ข่าวเนี่ยต้องมีให้กับ
เสกโลโซแทบจะทุกวันเลยจริงเชียวนะคะล่าสุดเนี่ยเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
คุณผู้ชมมีเฟซบุ๊คเจ้าของเฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาลงเอาไว้บอกว่าเสกโลโซเนี่ย
เบี้ยวงานไม่ยอมมาคอนเสิร์ตที่สหรัฐอเมริกาแฟนคลับก็รอกันไป
รวมไปถึงวีทรงวีซ่าก็ทำให้แล้วด้วยนะคะยกเลิกทัวร์คอนเสิร์ตทั้งที่ผู้จัดงานค่ะ
ส่งเงินและวีซ่ามาให้เรียบร้อยแล้วแต่ทีมงานของเสกโลโซไม่มาร่วมงาน
โดยก่อนหน้านี้ก็มีการขอเลื่อนจากเดือนกันยายนมาเป็นตุลาคมแล้ว
ทำเอาประเด็นนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเผ็ดร้อนในโลกโซเชียลนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะคุณเสกโลโซอยู่เฉยไม่ได้
ก็เลยออกมาชี้แจงด้วยเหมือนกันค่ะงานนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีต่อสายตรง
ไปหาเลขาส่วนตัวของเสกโลโซเพื่อสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เป็นเพราะว่าฝ่ายผู้จัดงานต่างหากที่ทำผิด

ในเรื่องของการทำเอกสารยื่นขอวีซ่าไม่เป็นไปตามเงื่อนไข
แล้วก็เรื่องของการจ่ายเงินที่ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ด้วยค่ะ

ข้อแรกค่ะทางเลขาเสกโลโซบอกว่า

ไม่ใช่เจ้าภาพที่จัดงานนะแต่เป็นเหมือนโบรกเกอร์

กำหนดทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีช่วงพฤษ
แต่ทางเจ้าภาพทำเอกสารเรื่องวีซ่าไม่ทัน ก็เลยขอเลื่อนไปทำการแสดงไปช่วงเดือนกันยายน พอถึงเดือนกันยายนเอกสารไม่เรียบร้อยอีก แถมในส่วนของเงินว่าจ้างจ่ายมัดจำล่วงหน้าครบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงค่ะ แต่ว่าตามเงื่อนไขข้อตกลง

ซึ่งยังขาดอีกประมาณล้านต้นค่ะ

ก็เลยตัดสินใจแคนเซิลดีกว่า
จากกรณีที่เกิดขึ้นทำให้ทางทีมงาน

เลยทำให้ได้ทราบว่าทางเจ้าภาพตัวจริงเนี่ย

แต่ทางวงเสกโลโซยังไม่ได้รับเงินนะฮะ

เสกโลโซบอกว่ามีเอกสารเตรียมพร้อม
ที่จะดำเนินการฟ้องกลับทันที
เนื่องจากที่ผ่านมาฝ่ายตัวเองต่างหาก

จากการถูกเลื่อนงานหลายต่อหลายครั้ง

ที่สำคัญโลโซไปเปิดการแสดงมาหลายประเทศ

นี่คือคำชี้แจงจากทางฝั่งของเสกโลโซ

ไปยังแฟนคลับที่สหรัฐอเมริกาด้วย

ก็เป็นไปตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบนั้น

แต่ว่าฝั่งคนกลางในหน้าต่างหาก

อาจจะมีข้อมูลอะไรที่มันไม่ตรงกันนะคะ

รับรองพี่เสกอาจจะอธิบายให้เราได้ฟังกันอย่างแน่นอนค่ะ